คุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกับรถจักรยานยนต์และสุนัข
มีสองที่ด้วยกันที่ชลบุรีและที่บุรีรัมย์ที่บุรีรัมย์นี่นะคะแม่แม่ลูกคู่หนึ่งค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไปเนี่ย
มีสุนัขออกมาไล่จนทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำได้รับบาดเจ็บไปนะคะ
สองแม่ลูกไปพูดคุยกับเจ้าของสุนัขเจ้าของสุนัขบ่ายเบียง ไม่ช่วย
สรุปสุดท้ายแล้วนะคะผ่านไปสิบวันบอกว่าคดีไม่มีความคืบหน้าก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนต่อสื่อมวลชนนะคะ
นี่เป็นผู้แม่เป็นคุณแม่ที่เป็นแม่ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำผู้หญิงคนนี้ชื่อนางสาวเพียรการำ
อายุสี่สิบสองปีค่ะมีอาชีพเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้า
วันที่เกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์พร้อมลูกสาวนะคะ
แล้วก็ถูกสุนัขสีขาวตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากหมู่บ้าน
มาไล่กัดขณะที่ขี่รถตามท้องถนนภายในหมู่บ้านนี่แหละ
รถก็เลยเสียหลักล้มลงได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนเลย
แต่ว่าแม่เนี่ยบาดเจ็บมากกว่านะคะที่บอกว่าบาดเจ็บมาก
เพราะว่าฟันหักปากฉีกใบหน้าปูดบวม
รักษาตัวถี่อยู่ที่โรงพยาบาลทั้งสามวัน
และแพทย์ให้หยุดพักฟื้นร่างกายต่ออีกสิบเจ็ดวัน
บอกว่าครอบครัวได้รับความเดือดร้อนเพราะต้องออกไปทำงานเลี้ยงลูกสามคน
แม้ว่าร่างกายจะได้รับบาดเจ็บก็ตามนะคะ
หลังเกิดเหตุไปพูดคุยกับเจ้าของสุนัข
แต่ปฏิเสธความรับผิดชอบเลยค่ะก็เลยไปแจ้งความ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
แจ้งความไปแล้วผ่านไปเก้าวันจนถึงวันนี้
คดีไม่มีความคืบหน้าก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อ
บอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย มีพยานเหมือนกันนะ
คนเห็นเหตุการณ์เป็นเด็กชายอายุสิบสองปีที่ออกมายืนอยู่แถวนั้นแล้วก็เห็นเหตุการณ์นะคะ
เด็กชายอายุ สิบสอง ปีเนี่ยเขาบอกว่าเห็นเหตุการณ์ตอนที่กำลังจะเดินไปโรงเรียน เห็นว่ามีสุนัขสีขาววิ่งไปไล่รถจักรยานยนต์คันนี้จนล้ม สีขาวลักษณะ
ฟูฟูด้วยพอรถล้มเสร็จเรียบร้อยสุนัขตัวนี้ก็วิ่งเข้าบ้านไปนะคะ
ญาติของเจ้าของสุนัขให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาก็คือเจ้าของสุนัข
เลี้ยงสุนัขไว้สองตัวจริงสีดำหนึ่งสีขาวหนึ่งแต่วันเกิดเหตุ
ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนเห็นเหตุการณ์ส่วนตัวมองว่าน่าจะเกิดจากความประมาทของคนขับด้วยหรือเปล่า
เพราะอาจจะขับรถเร็วและไม่ระวังจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์เชื่อมโยงระหว่างสุนัขกับรถจักรยานยนต์เหมือนกันนะคะ
ที่ศรีราชาชนบุรีค่ะเป็นเหตุการณ์ที่รถจักรยานยนต์ชนสุนัขคนขี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ชื่อวนายธนวัฒน์เก่ารัฐอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะศีรษะแตกมีบาดแผลชะกันหลายแห่งตามร่างกาย
หลังเกิดเหตุกู้ภัยเข้าช่วยเหลือและนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนสุนัขตัวที่เขาไปชนเนี่ยได้รับบาดเจ็บเหมือนกันแต่มันตกใจแล้วก็วิ่งหายไปเลยตามตัวไม่เจอตอนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บ
ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
มีสุนัขวิ่งตัดหน้าจนพุ่งชนอย่างแรงนะคะทำให้รถเสียหลักล้มลงไป
ร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยกระเด็นจนไปกระแทกกับพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
สองกรณีนี้ที่บุรีรำก็เป็นกรณีที่เจ้าของเนี่ยจะต้องดูแลสุนัข
เพื่อไม่ให้ไปไล่กัดคนอื่นจนให้เกิดอุบัติเหตุส่วนกรณีที่สองที่ชลบุรีคนขี่รถจักรยานยนต์ก็ต้องขี่ให้ช้าลง จะได้ประเมินเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ทัน ค่ะ